ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยไปเกิดขึ้นในรายการของไฮโซชื่อดังนะฮะ

เธอมันไม่ใช่รายการฉันนะเธอรู้เธออย่าทำเป็นดัจจริตนะ
เชิญเธอชอบไปพูดแล้วคนคิด

วันนี้ไทยรัฐอะไทยรัฐอินสตาแกรม
เขามีการลงเป็นภาพของแพรรี่กับลีน่าจังใช่ไหมคุณลีน่าจัง
มีภาพของคนนี้อยู่ข้างหลังพี่เห็นป่ะไม่รู้

แต่ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้เอ่ยเลยว่าเป็นเป็นคุณหรืออะไรยังไง

แล้วทำไมไทยรัฐถึงไม่เลือกภาพให้มดดำเลยอะ
หนุ่มมึงไม่ต้องปั่นต่อได้ไหม

หนุ่มทีมงานเธอก็เป็นคนมาทำ

คือเรื่องของเรื่องตอนแรกฉันจะพาแพรรี่อะ

เด็กดาราใหม่สิบสองคน

ก็คือง่ายคือมดดำผมไม่มีปัญญาอัดรายการเพิ่มอยู่แล้ว

รายการของคุณต้นชนลำพี

กำลังจะถามอ๋อหรือพี่ไปเป็นพิธีกรให้อย่างเดียว

ถ้าสมมุติรายการจะกูก็เอามาจากมึง

มันไม่มีอะไรหากล่องกินเอามานั่งทำกับข้าวเพราะว่าฉันเป็นคนกินดึก
พี่มด นึกออกปะล่ะก็เลยจะเอาแบบร้าน

เกี่ยวกับเรื่องอาหารเอามาหากินกันแล้วปรากฏเทปเนี้ย

แล้ววันนั้นลีน่าจังเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นแขกรับเชิญ
แขกรับเชิญมีมีไอ้เจ้าของโคตรยำไอ้ After ยำ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า อ่า แล้วไง ไอ้แต่งอะไร อย่างเงี้ยนึกออก ปะล่ะแล้วคือคนที่

ง่ายคนที่อยู่รอบตัวฉันทั้งหมด

ก็คือบ้านมดดำคือทุกคนมันจะอยู่กับมดดำจนกว่ามันจะหลับ

อันนี้คือแบบปกติของบ้านมดดำอยู่แล้วอะ
อยากจะรู้ว่าวันนั้นลีน่าจังหรือไพวันเป็นแขกรับเชิญ

ปรากฏว่าโปรดิวเซอร์ของคุณน่ะ

เขาเคยทำงานกับผมในวันกัญชัย

แล้วเขาเป็นทีมงานของคุณต้นชนลำพี

เอาสีเหมือนกันมาขึ้นคู่กันเลยอะ

รายการเลย ในระหว่างการไลฟ์แล้วไงต่อพี่
คือปรากฏเริ่มไลฟ์ปุ๊บคนก็แบบอยู่ดีอะเม

ก็เถียงไปเถียงมาสักพักนึง

ไปไปไปว่าเขาอะไรก็ต้องยอมรับแหละตอนแรกไม่มีใครดูเลยนะ

คือ ทุกอย่างมันออโตเมติกหมดเลย
มันก็อาจจะจริงอะอืมจริง

เพราะนางจะไปหา แฟนที่บุรี เออ แพรรี่นางจะกลับบ้านแล้วนาง แพรรี่ แพรรี่ แพรรี่

เดียวถึงมันบอกความรักต้องมีความพยายาม
เดี๋ยวหนูขับรถไปแปดชั่วโมงกว่านางบอก
ระหว่างนั้นปุ๊บก็กอดกันอะในระหว่างกอดก็คือเอาง่าย
คุณลีน่าก็คงจะคิดว่าเหมือนต้องเล่นอะไรอย่างเงี้ย
หลังจากพอช็อตนั้นเสร็จแล้วอะ ใน ในสถานที่ ประเด็น มดดำไม่รู้เพราะว่า

เพราะว่านางจะต้องมาถ่ายน้ำหอมมาดำฟินต่อไงเธอ
ปรากฏนางบอกนางก็ถ่ายงานไม่ได้แล้ววิกนางหยุดหลุดอะไรอย่างเงี้ย
นางก็แบบว่าไปร้องไห้เขาแต่ไม่ได้ร้องไห้ฮือนะ
เหมือนไปถึงบอกว่าเหมือนนางไปสักสักสัก
สงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบสงบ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
สิ่งที่เหมือนกับรีน่าจังทำไปเนี่ยเหมือนกับไม่มีมารยาทเออเป็นสิ่งที่ไม่ควรแล้วเหมือนกับเป็นเป็นแบบเป็นคอนเทนต์ขยะที่ไปดึงแบบผมเขาออกอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยไม่ควรมีใครต้องถูกให้ทำให้อับอายแบบนี้หรือว่าเป็นเหยื่อของคอนเทนต์ขยะเพียงเพื่อแลกกับยอดวิวเยอะๆต่ำจริงๆเนี่ยต่ำกว่าที่คิดไว้เยอะมากต่างๆนานาเนี่ยคือเห็นไหมฮะอย่าทำนิสัยแย่แบบนี้ไม่ว่ากับใครนี่คือในช่วงแรก

แบบว่าทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยคือ ก็คืออัดตรงนั้นเลย ก็คือตรงนั้นเลยที่บอกพี่ พี่ต้องขอโทษพี่ ต้องขอโทษนะถ้าไม่ขอโทษเนี่ยมันจะไปกันใหญ่แล้วแบบ เราจะทำงาน ลำบาก ก็เลยอัดเทปเอาไว้ อัดเทปขอโทษวัน นั้นเลยอะ อ่า เพราะอันนี้คือ ชุดวันนั้นที่ที่ ถ่ายเลย อะ โอเคถ้างั้นอธิบายใหม่ก็คือสรุปแล้วนะ หลังจากที่ไพวันพูด แพรรี่ พูดกำลังไลฟ์ อยู่แล้วอีกมุมนึงเนี่ยทางมดดำก็ขอให้ทางฝั่งของลีน่าบอกให้ขอโทษกำลัง ไลฟ์อยู่ กำลัง ไลฟ์อยู่อืม บอกพี่ว่าคือ อย่าไป บอกขอเลยนางก็บอกพี่หนูไปคุยกับเขาบอกพี่พี่ต้อง
ขอโทษอันนี้คือแบบจะ ไปขอบอกต้องบอกเขาพี่ต้องขอโทษ ตอนแรกนางก็บอกนางไม่รู้นางไม่ได้ผิดนะนั่นคือการแสดงบอกพี่แต่วันนี้มันต้องต้องขอโทษ ถ้าอย่างนั้นหนูเคยเจอคือฉันไม่พร้อมที่จะรับทัวร์แล้วว่าเธอนึกออกป่ะ เออ อืมอืม เข้าใจทีเนี้ยพออีกวันหนึ่งเนี่ยหลังจากที่เขาอัดขอโทษไปแล้ว แกก็ยังออกมาด่า นวพอด่าเสร็จปุ๊บคุณปล่อยคุณปล่อยคลิปนี้ออก อืม
ไปว่าขอโทษก็ไม่จบ ก็ยังด่าต่อว่าแล้วล่าสุดวันนี้ไปแจ้งความ ใช่ไหม อ่าใช่ แต่ฉันไม่ได้สามแสนนะอันนั้นคืองานคลินิกเพื่อนฉันนะเธอ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าใคร เพิ่มเวลา